สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศ
ถวายการต้อนรับประมุขสงฆ์จาก สิบสาม ประเทศ
ที่เดินทางมาเพื่อเข้าร่วมพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ
สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
ครับ พระศักยวงศ์วิสุทธิ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารเปิดเผยว่า
รัฐบาลไทยได้มอบหมายให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศถวายการต้อนรับประมุขสงฆ์จาก สิบสาม ประเทศ
จำนวน สิบเก้า รูปที่จะมาร่วมในพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ
สมเด็จพระยานสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
โดยประมุขสงฆ์ทั้ง สิบเก้า รูปเดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิช่วงเช้าวันนี้
และเข้าพำนักที่โรงแรมสุโขทัย
จากนั้นช่วงบ่ายประมุขสงฆ์เดินทางไปถวายสักการะเคารพพระศพ
สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
และในวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้ นายสุวพันธ์ ตันยุวัฒนะ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
จะเป็นตัวแทนรัฐบาลถวายภัตตาหารเพลประมุขสงฆ์ที่โรงแรมสุโขทัยครับ
ในพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ
พระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพในครั้งนี้
ทางรัฐบาลได้เล็งเห็นถึงความสัมพันธ์ที่เจ้าพระคุณสังฆราชมีต่อชาวพุทธโลก
จึงได้แจ้งอาราธนาสังฆราชจากทั้งสังฆราชต่างๆที่เคยทำงานร่วมกับเจ้าคุณสังฆราช
มีทั้งหมดสิบสามประเทศแล้วก็มีทั้งหมดสิบเก้ารูป
ตามที่ได้รับรายงานจากกระทรวงต่างประเทศ
ทุกฝ่ายพร้อมกรมพิธีการทูตได้ทำหน้าที่เสมือนกับว่า
เป็นการถวายการต้อนรับเหมือนกับผู้นำสำคัญของประเทศ
การที่ประมุขสงฆ์สิบเก้า รูปจากทั่วโลกมาร่วมพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ
สมเด็จพระสังฆราชนับว่าเป็นส่วนหนึ่งของคุณูปการของสมเด็จพระสังฆราช
ในเรื่องการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างแดนนะครับ
ที่ทำให้ทราบว่าสมเด็จพระสังฆราชนั้นเป็นประมุขสงฆ์ที่ได้รับการยอมรับจากชาวพุทธทั่วโลกครับ